เงินดีขับรถไม่กี่ชั่วโมง
งานอะไรขับไม่กี่ชั่วโมงได้หมื่นหนึ่ง เอาไหมล่ะ ทำป่ะทำทำป่ะ อะไรหรือเปล่า ชักไม่ค่อยมั่นใจ งานอะไรมันจะรายได้ดีขนาดนั้น อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ งานได้เงินดี

พายไป ลงมาลงมา โอ้โห พี่เบิร์ต สบตากันเลย ขนคนนี่เอง ขนคนครับ
เขาบอกว่างานง่ายเงินดีขับรถไม่กี่ชั่วโมงได้หมื่นนึง
เอาป่ะล่ะ เออ นี่แหละครับเกือบทุ่มเมื่อคืน
เกือบทุ่มเมื่อคืนนะครับตำรวจทางหลวงพระนครศรีอยุธยา
ออกตรวจในเส้นทางที่รับผิดชอบเห็นรถกระบะคันหนึ่งผิดปกติ
ผิดปกติยังไงพี่เอ้ยทำไมมันแอ่นแอ่นวะ แอ่นแอ่นเหมือนบรรทุกของหนัก
มองไปท้ายกระบะเอ้ยทำไมคนไม่มีอะท้ายกระบะ
เออแปลกก็เปิดเลยเปิดสัญญาณไฟเลยแล้วสั่งผ่านลำโพง
จอดจอดจอดรถกระบะคันนั้นจอดจอดจอดจอดจอดไหมล่ะ
จอดไหมไม่จอดครับกระทืบคันเร่งหนีเลย
หนีป๊าบนี่ครับคือถนนริมคลองตรงนี้วังน้อยพระนครศรียุธยานะ
ตำรวจทางหลวงก็ขับไล่ตามคุณผู้ชมดูแบบนี้นะ
นี่เราตัดภาพมาให้ดูสั้นจะดูยาวไหมจะดูยาวไหมครับ
คือระยะทางที่เขาไล่กันกว่ายี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่า อืม
ดูนะดูสั้นพอนี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยปั๊บตรวจนะดิ
คุมตัวคนขับรถกระบะชื่อนายสุชาติแซ่ว่างอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเอง
ข้างในมีกี่คนข้างในมีเก้าคนครับแรงงานต่างด้าวนะครับ
ชาวเมียนมาเก้าคนไปรับมาจากที่ไหนไปรับจากป่าข้างทางนู้น
วังเจ้าจังหวัดตากครับนะฮะวังเจ้าจังหวัดตากจนมาถึงเนี่ยนะครับ
ตรงนี้แล้วแล้วรู้ไหมว่าเขาให้ไปส่งที่ไหนอ๋อก็เขาจะส่งโลเคชั่นมาให้
แรงงานต่างด้าวผ่านล่ามครับก็ได้ความว่าพวกเขาเนี่ยนะครับ จ่ายค่าค่าจ้างให้พาหนีเข้าประเทศไทยเนี่ย

ส่งตำรวจสภวังน้อยนะครับ

เวลาที่กรมการจัดหางานเขาเปิดให้ลงทะเบียน

การใช้แรงงานถูกต้องตามกฎหมาย

พอตอนนี้เศรษฐกิจฟื้นหน่อย
พอจะขยับขยายอะไรได้หน่อย

ต้องใช้ต่างด้าวเป็นยังไงอะ

เขาจะถามว่าทำงานภายใต้แรงกดดันได้ไหม